ผลงานของทีมไทยในการกลับมาเป็นเจ้าภาพบ้างนะครับ

แล้วก็สามารถตีเสมอได้ด้วย
ก่อนจะแพ้ในเซตตัดสินนะครับ
สัปดาห์ที่สามนัดที่สองกลุ่มสิบเอ็ดนะครับ

เซตแรกเนี่ยทางเยอรมันก็เล่นเหนียวแน่นกว่าชนะไปก่อน
เราก็สู้สูสีทุกทีมจริงนะครับ

เซตสามเซตสี่เนี่ยกลับมาชนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ตีเสมอครับ

บรรยากาศในอินดอร์สเตดียมหัวหมาก

ไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะฉีกหนีจังหวะที่นำอยู่ได้เจ็ดต่อ

ถูกเยอรมนีเนี่ยแซงแล้วก็ชนะในที่สุดครับ
สามต่อสอง เซตเซตตัดสินนะครับ
ชนะไทยไป สิบห้าต่อสิบ นะครับ
ทางเยอรมนีทำให้สาวไทยแข่งแปดนัดชนะสองแพ้

ก็ได้หนึ่งแต้มสำคัญมาเหมือนกันจากเกมเมื่อวานนะครับ

ส่วนวันนี้ไทยจะลงเล่นนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่
เจอกับสหรัฐอเมริกาทีมอันดับหนึ่งของตาราง

นาวาตรีวรวิทย์เตชะสุภากูลครับ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาและนันทนาการ
ผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่สิบสองนะครับ
ก็มีทางดรปัญญาหาลำยวงอธิบดีกรมพลักษึกษา
แล้วก็นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
รวมถึงคณะนักกีฬาผู้สูงอายุแล้วก็เจ้าหน้าที่
จำนวนกว่า สี่พันห้าร้อย คนทั่วประเทศนะครับ
เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันครับ

คุณขาวผ่องสิทธิชูชัยหรือว่าคุณทวีอำพรมหาอดิต
มวยสากลสมัครเล่นฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิก
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เป็นผู้จุดไฟกระถางคบเพลิงด้วยครับ
การแข่งขันก็จัดมาครั้งที่สิบสองนะครับ
จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนถึง
การแข่งขันที่เข้มข้นแบบนี้นะครับ
ก็จะมีชิงชัยกันเก้าชนิดกีฬานะครับ
หมักลุกไทยแล้วก็มีแอโรบิกมวยไทยนะครับ
แล้วก็กิจกรรมนันทนาการพิเศษคือการประกวดร้องเพลงคาราโอเกะครับ

เพราะว่าประเทศไทยได้โอกาสจัดเพียง

ส่งตรงจากประเทศญี่ปุ่นมาช่วยสร้างสีสันด้วย
เน้นย้ำกันหน่อยนะครับการแข่งขันรายการนี้ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ถูกวางให้เป็นสนามที่สี่ของฤดูกาลครับก็มีนักแข่งจากไทยก็คือณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะแล้วก็ณัฐพงษ์ห่อทองคำลงแข่งขัน
จากนี้ก็ยังมีทางกันตาที